สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด

ก็เขาให้ฉันฟังแล้วไม่ให้ฉันออก
นี่เราจะบอกให้นะเวลาเราเจอคุณผู้ชมนะ

เขาชอบข่าวใส่ไข่ตรงที่คุณสองคนกัดกัน

ผมไม่ได้กัดมีแต่คนโรคจิตคนหนึ่งพยายามที่จะคอยแบบ
แซะผม ว่า ผมอะไรผมตลอด เวลา แซะผม เหรอใช่
ก็ให้แค่คุณท่านผู้ชมตัดสินใจเองแล้วกันว่าหนุ่ม

โอ้ยตายข่าวจักรจันทร์เธอไปเป็นผัวจักรจันทร์ด้วยอีกคนนึงหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นข่าวที่มันเป็นประเด็นอยู่
เขาก็เลยมีการพูดคุยกันอะไรอย่างนี้
แล้วพอดีผมได้สัมภาษณ์จักรจันทร์ไงก็ใน
อะไรอย่างเงี้ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้น

พอมีคลับเฮาวส์ก็คือก็เหมือนกับเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่

วันนี้อาบีออกมาแถลงข่าวบ้างป่ะ

เขาคงต้องรอเก็บข้อมูลอยู่คุณแม่เพราะตอนนี้เขาเก็บข้อมูลอยู่

คนที่ปล่อยรูปตานก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีตานรูปตานออกมาวันนี้เห็นทีวีภูบอกจะเอาออกมาวันนี้
สรุปก็เป็นนักร้องไม่ใช่เหรอที่ปล่อยรูปออกมาคือยังไง
เขาเคยไปออกรายการโหนกระแสละครั้งหนึ่งเนาะ

คนชื่อตานที่เป็นข่าวตอนนี้ภาพเหมือนเขาเคยสัมภาษณ์กับพี่หนุ่ม

คือคนชื่อตานเนี่ยเหรอ
คือณวันนี้ผมผมผม
คือผมต้องใช้คำพูดอย่างนี้ว่าข้อมูลทางผมเองเนี่ย
วันนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลไปถึงขั้นที่ว่า

ใช่คือยังก็ยังไม่มีเอาพูดง่ายตอนนี้
คือในมุมผมผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์คือยังไม่มี

ตอนนี้พี่หนุ่มยังเชื่อว่าคนชื่อตานไม่มีตัวตนจริง

เขาแต่งงานกันก็แฮปปี้กันแล้วเราจะไปจะไปยุ่ง
อะไรกับเขาอะ ผู้หญิงเลือกแล้วอะ แต่มันไม่ใช่เขาไม่ สมมติถ้าเกิดมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะสมมติถ้าเกิด คุณจักรจันทร์กับคุณเคก็ยัง
แต่งงานกันต่อไป สมมติว่าอาจารย์ปรากฏตัวขึ้นเหรอจักรจันทร์เขาก็ประกาศอยู่แล้วว่าเขามีศีลธรรมพอ เออเขาก็ไม่ใช่เขาบอกว่าไม่ใช่ ก็ใช่ไงคุณแม่อาจจะถาม
ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ยังไม่ยอมออกมาสักที

ไปปรึกษาพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ว่า
ตานคนนี้ไปซ่อนอยู่ในเมืองทิพย์หรือเปล่า ใช่ไงเมืองทิพย์หรือเปล่า

ในที่สุดมันจะแต่งงานกันอยู่แล้ว

วันหนึ่งคุณแม่จะเชื่อคนนี้

ใช่ห้ามน้ำให้ไหลห้ามไฟไม่ให้มีควัน
โอ้โหแต่แบบว่าฉันเห็นทุกคนแบบว่า

เมื่อกี้ไม่ใช่เรื่องแรกนะเรื่องแรกวันนี้คือ
ญาติเนี่ยนะฮะเขาไปโวยโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ
ปล่อยให้คนป่วยเนี่ยนั่งรอหลายชั่วโมง
และปรากฏเสียชีวิตอยู่บนรถเข็น
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับลองไปดูเรื่องนี้นะครับ
ญาติของทางนายสมพงศ์สามหมออายุ สี่สิบหก ปีนะครับ
นายสมพงศ์เนี่ยเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
คือทางญาติเขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ
หลังโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ไปปล่อยให้นายสมพงศ์คนนี้แหละครับซึ่งกำลังป่วยอยู่
เนี่ยนั่งอยู่บนรถเข็นแล้วก็ไปรอตรวจรักษาเป็นเวลานาน
สุดท้ายแล้วนายสมพงศ์เนี่ยอาการเนี่ยกำเริบนะฮะ
แล้วก็ช็อกเสียชีวิตในเวลาต่อมา ในพันคงนาคพเนานะฮะ
เป็นญาติของนายสมพงศ์ก็เปิดเผยบอกว่า
เมื่อวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมาตนเองและนางอภัสรานะฮะ
ซึ่งเป็นภรรยาของนายสมพงศ์เนี่ยได้พานายสมพงศ์ไปตรวจรักษา
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนื่องจากมีอาการขาบวม
เพราะไปถูกตะปูเนี่ยนะฮะตำเท้าแล้วสังกษีเนี่ยบาดด้วย
เมื่อไปถึงโรงพยาบาลนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ให้นายสมพงศ์เนี่ยนั่งรอคิวอยู่นะครับ
เพื่อเป็นการรอตรวจรักษาอยู่บนเก้าอี้เนี่ยนะฮะเป็นเก้าอี้รถเข็นด้วย
ต่อมานะครับนางอภัสราเนี่ยได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
นายสมพงศ์เนี่ยมีอาการน่าเป็นห่วงแล้วนะ
กระทั่งเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงทีเดียวครับ
แพทย์เนี่ยก็ไม่ยอมเรียกให้เข้าไปรักษา
เนื่องจากคนไข้นั้นเยอะคือแพทย์เขาอ้างอย่างนั้นโรงพยาบาลอ้างอย่างนั้นนะครับ
จนในที่สุดนะฮะนายสมพงศ์เนี่ยเกิดอาการช็อก

ทั้งที่ยังนั่งอยู่บนรถเข็นของโรงพยาบาลนั่นแหละ

เจ้าหน้าที่เนี่ยพยาบาลเจ้าที่พยาบาลเนี่ยนะฮะ
พอเห็นเข้าเนี่ยก็รีบนำตัวไปปั๊มหัวใจ
สุดท้ายแล้วไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะครับ
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้ญาติญาตินั้นตกใจ

เพราะนายสมพงศ์นั้นเป็นเสาหลักของครอบครัว
ต้องทำงานเลี้ยงดูลูกชายที่กำลังเรียนอยู่ชั้นปห้า
ส่วนภรรยาเองก็มีอาการป่วยทางสมอง
นี่แหละฮะอีกทั้งครอบครัวของนายสมพงศ์ฐานะยากจนนะครับ

ส่วนงานศพชาวบ้านก็ช่วยกันบริจาคเงินคนเล็กละน้อยนะฮะ
แล้วก็จัดได้แค่เนี้ยแบบนี้เนี่ยนะฮะ
แล้วก็จะแสดงความรับผิดชอบอย่างไร
อาจจะเมื่อกี้คุณมดดำถามว่าทำไมแค่
ตะปูตำแล้ว สังสีบาท
ผมบอกเลยว่าตะปูเป็นสนิมขนาดนั้นน่าจะติดเชื้อในกระแสเลือด

สังกษีด้วยถูกต้องไหมล่ะ อ่า น่าจะติดเชื้อกระแสเลือดทีนี้เนี่ยคือก็น่าจะมีการประเมินว่าคนป่วยเนี่ยที่ไปรอเนี่ยอาการหนักหรือเปล่า
ญาติญาติเขาไปบอกแล้วอาการไม่ดีแล้วนะอาจจะมีการหนาวสั่นไข้ขึ้นแล้วก็แบบมีอาการแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ยอมเอาไปพบหมอสุดท้ายก็เสียชีวิต
แต่หมอบอกว่าคนเยอะใช่ไหมคนไข้เยอะ
แต่ถึงได้บอกไงว่ามันต้องมีการประเมินไงว่า ใคร่ หนักไม่หนัก ใช
อาการมันดูยังยังไม่หนักหรือเปล่าหรือมันขึ้นเร็ว

อาการไม่ดีเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ว่าก็ยังไม่เรียกเข้าไป

จนกระทั่งอาการหนักอาการเริ่มช็อกอะไรอย่างนี้ก็ไปแจ้ง
ปรากฏก็ไม่เอาตัวเข้าไปรักษา
สุดท้ายพอเขาช็อกปุ๊บหัวใจหยุดเต้นก็ถึงไปปั๊ม

ต้องดูทางโรงพยาบาลเขาออกมาพูดว่ายังไงบ้าง

โพสต์ภาพของแก๊งเด็กนักเรียนชาย
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมาเหมือนกัน
กำลังยกรถจักรยานยนต์เนี่ยข้ามกำแพงออกไปด้านนอก

นี่เป็นอย่างนี้คุณคิดว่ายังไง ยกทำไม นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่

ก็ไม่ใช่ผัวมึงจะไปรู้ไหมล่ะเขาจะยกทำไม

ระบุว่าเพื่อนไม่เคยเคยทิ้งกันอย่างนี้ไง
ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร่
ขับรถตรวจงานอยู่ชั้นลั่นเลย
นางบอกนี่เป็นแบบว่า

ก็คือไปสอบถามชาวบ้านบริเวณใกล้เคียง

เขาแอบหนีออกมาภายนอกโรงเรียน
มันยุคเก้าศูนย์พอสมควรเนอะหนีโรงเรียนเนอะ
แต่อันนี้มันยุคใหม่ยุคแบบยกมอเตอร์ไซค์เลยอะนะ

ชาวบ้านบอกปกติเป็นภาพชินตา
ทั้งปีนกำแพงทั้งลอดรั้วออกกำแพง
มันก็มีทุกโรงเรียนหรือเปล่าวะถูกต้องไหมล่ะ
แล้วก็มักจะพบเห็นอาจารย์ชายเนี่ยของโรงเรียนเนี่ย

อาจารย์คุณครูก็จะขับมอเตอร์ไซค์ตรวจตาไล่ตามนักเรียนนะฮะ

เปิดเผยว่ารูปภาพเด็กนักเรียนชายที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลอยู่ตอนนี้นะฮะ
เป็นนักเรียนชายระดับมัธยมปลายของโรงเรียนจริง
จากภาพเนี่ยเขาพบว่า เด็กนักเรียนห้าคนโดยหลังเกิดเหตุ

อะเรียกนักเรียนมาเจอหน่อยสิ
อะไรเกิดขึ้นไปยกมอเตอร์ไซค์กันทำไม

ซึ่งเด็กก็บอกโดดเรียนจริงนั่นแหละ
เด็กเขาก็บอกว่าหากพบว่าเด็กนักเรียนชายทั้ง

แต่นางก็คงจะเอามอเตอร์ไซค์ออกไปด้วยไง

เขาก็บอกว่าจริงแล้วมีอาจารย์ฝ่ายปกครองคอยตรวจอยู่แล้ว

เขามีแล้วก็อาจารย์ฝ่ายปกครองเนี่ย
เขาจะคอยขับรถมอเตอร์ไซค์ตรวจตาอยู่แล้ว

เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กนักเรียนเนี่ยแอบโดดเรียน
จะทำการประชุมครูแล้วก็นักเรียนรวมถึงผู้ปกครองเนี่ย

ควรจะจอดรถไปนอกโรงเรียนแล้วก็กระโดดข้ามไปเอา ถูก

พอมันเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดในโรงเรียนเพราะว่ามันเป็นกฎ

เมื่อก่อนแต่ไม่ไม่ได้โดดกำแพงแบบนี้

เหรอเออเป็นอย่างนั้นเลยก็คือไปบวชอยู่บนนั้นน่ะ

คือทางที่ผมสวดมนต์ผมก็สวดผมก็สวดผมก็แบบพระใหม่อะ
ผมก็สวดอย่างเงี้ยแล้วไม่มีไฟไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยอะ
ต้องจุดเทียนอยู่อย่างนี้แล้วมืดก็มืด

มีผมกับพระพี่เลี้ยงอีกรูปหนึ่งชื่อพระสันตอนนั้นน่ะ
แล้วก็มีเพื่อนผมอีกคนหนึ่งสามคนอยู่ทั้งอาสมนั่นน่ะ
ผีก็กลัวโคตรกลัวเลยมดดำ

สอนรามอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ ไม่อยู่ไม่อยู่

ตัวเท่าแขนเนี่ย แล้วหัวเนี่ยหัวโตแบบหัวอย่างเงี้ย
แล้วก็มายืนยืนเกาะกำแพงแล้วมองหน้าผมอย่างเงี้ย
แล้วพระก็พระประธานก็อยู่อย่างเงี้ยตุ๊กแกก็เกาะอยู่เนี้ย ข้างๆแล้วก็มองหน้าผมอะ เออ อืม
ผมก็อยู่ไม่ได้ กลัว กลัวตุ๊กแกกัด โดด
ผมก็เลยผมก็เลยแบบโทรหาคุณจิ๋มวิรชัด
บอกให้ ให้หารถตู้ขึ้นมารับอาตมาหน่อยอาตมาอยู่ไม่ได้ คุณแม่
เมื่อก่อนมีอะไรก็ต้องฟ้องพี่จิ๋ม
เออแล้วก็จะลงไปนอนที่โรงแรม

ก็เลยต้องต้องแอบไปนอนในวัดสิงห์
ที่เชียงราย ตอนนั้นน่ะ อืม อืม อ๋อ

ก็ต้องปีนกำแพงวัดแล้วโดดลงไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นอะ

ใช่แล้วก็เลยหนีท่านวอลกลับกรุงเทพคือนั่งเครื่องกลับมาเลย
แล้วท่านวอรู้ภายหลังท่านวอว่าไงอะ

ตอนนั้นเธอไปบวชทำไมวะ ตอนนั้นน่ะเหรอ ไม่คือ feel มันเป็น feel ไม่มันเป็น feel มันเป็น feel บวชอายุป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องอะไร โอ้ไม่ feel ไม่ feel
ตอนนั้นถ่ายราตรีสโมสรอยู่ แองจี้ยังไม่ผุดไม่เกิด
ตอนนั้นตอนนั้นถ่ายราตรีสโมสรอยู่แล้วก็ผมอะไม่สบายเข้าโรงพยาบาลเออพอเข้าโรงพยาบาล
โดนจับได้เรื่องผู้หญิง โอ้ยว่าแล้วเชียวต้องมีเหตุต้องมีเหตุ นั่นน่ะ วันรุ่งขึ้นกูบวชเลย ฟิลฟิลมันมา อย่าใช้คำว่าบวชหนีคดีใช้คำว่าฟิล บวชหนีเหรอ บวชบวชหนีคดีเหรอ
อะคุณแม่อะ คุณแม่มด ว่าไงคะอะ มันเป็นฟิล ตบปากนะอ่านต่อไป
พูดเธอไม่ฟังหรอกผู้อำนวยการเขาว่ายังไง
ว่าอะไรมึงมีอีกเหรอ มีอีก เขาจะเชื่อ โอ้ เพราะเขาปีนกันแล้ว
ผู้อำนวยการเขาก็ต้องพูดบ้างไหมอู้เขาอุตส่าห์เตรียมรูปผู้อำนวยการแล้วเธอจะไม่ให้ฉัน
เขาเชิญตัวพร้อมคลาสสิกเนอะได้เชิญตัวพร้อมผู้ปกครองมากล่าวตักเตือน
ทำความ เข้าใจกันแล้ว สีผมกับคิ้วไม่สามัคคีกันเลยตอนเนี้ย

คุณแม่

กล้องจะซูมเพื่อ ก็จริงนะก็จริงนะ

แล้วเขาบอก เจ็บนิ้ว

ข่าวจะเป็นยังไงก็ช่างมาเรียกพ่อแม่มาตักเตือน

ฉันเตรียมผู้อำนวยการมาให้ฉันอ่าน
เขาบอกว่า ผู้อำนวยการบอกมันอาจจะเป็นอันตรายถ้ารถตกทับนักเรียน
มันเป็นอันตรายขึ้นมาอีกเดี๋ยวภาพลักษณ์ก็จะเสียอีกโรงเรียนก็จะเสียไปด้วย
ซึ่งภายหลังก็กล่าวตักเตือนแล้วก็ตัดคะแนนเขาจะมีคะแนนความประพฤติไง
ส่วนแนวทางป้องกันก็เดี๋ยวจะตรวจให้มากขึ้น
แล้วก็กำชับให้ครูผู้สอนเนี่ยก็จะเช็คชื่อนักเรียนทุกวิชาแล้วล่ะต่อไปนี้เพื่อป้องกัน
สู้คุณแม่ไม่ได้คุณแม่ไม่มีประสบการณ์อย่างนี้ไม่เคยโดดเรียนนะ

ไปเลย อะขออนุญาตทุกคนสองคนนี้ด้วยนะคะ

เพราะมันเป็นเรื่องที่ต้องอัปเดตนะคุณผู้ชมนะ
ศูนย์บริหารงานโควิดเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ารายงานจากสถานการณ์ในประเทศเนี่ยพบว่า
มีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอีกนะคะ

ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม สองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบแปด รายนะคะ
รักษาหายแล้ว สองหมื่นหกพัน ราย
แล้วก็ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม แปดสิบห้า ราย
เท่าเดิมนะแองจี้เนาะเท่าเดิมนะคะ

แบ่งเป็นคือที่มาที่ไปนะคะ
นะคะจากระบบเฝ้าระวังและการบริการสิบเจ็ดรายนะ
ค่ะจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชนนะคะ

และ สาม ค่ะ ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
และเข้าสถานกักกันของรัฐ ห้า ราย
กักกันก็เจอไปห้ารายนะคะ
ขณะเดียวกันนะคะนายแพทย์อนุกูลไทยถานันเนี่ยนะคะ
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาคร
ก็ได้ตรวจเยี่ยมหน่วยให้บริการฉีดวัคซีน
ที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครเนี่ยเขาเรียกอย่างนี้นะคะ

เปิดให้บริการฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนทั่วไป

ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงแป๊ดเลยนะคะ

พบผู้ติดเชื้อในกลุ่มแรงงานเนี่ย

คือส่วนใหญ่ผู้ติดเชื้อก็ยังอยู่ในกลุ่มของผู้ใช้แรงงานนะคะ
แล้วก็สำหรับการฉีดวัคซีนวันแรกให้กับประชาชนเนี่ยนะในหมู่
ในสามหมู่บ้านเนี่ยนะคะพื้นที่ตำบลท่าทรายเนี่ย
มีประชาชนมาลงทะเบียนประมาณ สามร้อย คนทีเดียวนะคะ
แล้วก็ทยอยมาเข้ารับวัคซีนอย่างต่อเนื่อง ขณะที่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสมุทรสาครก็ได้เตรียมพร้อมที่จะให้บริการนะคะ
กับประชาชนทั้งหมดเนี่ยจัดไว้เลยนะคะเจ็ดจุดนะ
เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้เข้ารับบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทุกคนค่ะ
ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยนะคะ ก็จะให้บริการได้ประมาณวันละ ห้าร้อย ท่าน ห้าร้อย คนนะคะ
ด้านในแพทย์พงพัฒน์ชวโรกรนะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มงานสุขศึกษาของโรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ
ท่านบอกอย่างนี้ค่ะ บอกว่ามาให้บริการฉีดวัคซีนนอกสถานที่เป็นวันแรก บอกว่าไงคะ
มีประชาชนมาลงทะเบียนไว้แล้วก็มารับการบริการอย่างต่อเนื่อง
เรื่องต้นนะคะยังไม่มีใครแพ้วัคซีนเลยอันนี้ดีมากนะคะ
หลังจากที่ผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีน แล้ว ประชาชนสิ เหนื่อย ทัน ใคร เขารับคะ เอาประชาชน เหนื่อยไหม หายใจทันนะ
โอเคมีอะไรบอกนะ อะไรอีก เขาเตรียมออกซิเจนไปแล้ว นะคะ
ก็ต้องสังเกตอาการค่ะฉีดแล้วก็ต้องออฟเสิร์ฟเนาะสังเกตอาการเนาะ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีใครเป็นอะไรนะคะแล้วก็จะส่งใบตรวจสอบ
เขาบอกว่าระยะเวลาหนึ่งวันถึงเจ็ดวันและยี่สิบเอ็ดวันคือ
ให้กรอกไปนะคะวันแรกวันที่เจ็ดวันที่ยี่สิบเอ็ดว่าอย่างนี้เนาะ
แล้วก็ส่วนผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของโรงพยาบาลสมุทรสาครเนี่ย
ก็ได้เตรียมพร้อมแก้ไขปัญหานี้แล้วนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นโทรศัพท์เนี่ยไปสอบถาม
ตามระยะเวลาที่กำหนดคือหมายถึงว่าฉีดแล้วเป็นอะไรไหม
คนที่ไม่มีมือถือให้โรงพยาบาลเนี่ยโทรกลับไปถาม
โรงพยาบาลก็จะเป็นคนไปสอบถามเอง
ต้องรับผิดชอบว่าเออฉีดแล้วแพ้ไหมอะไรประมาณนี้
จบนะฮะ วันนี้คน ก็ไปถาม ไป ถามรองนายก อันนี้ก็เกิดเป็นประเด็นกันเกิดขึ้นมามากมายว่า นายกรัฐมนตรีจะฉีดวันที่สิบห้าถูกต้องไหมฮะที่เขา บอกกันเอ่อครม. จบแล้ว จบแล้วค่ะจบแล้ว ค่ะ อืมว่า อืม ครับ อืมอืมอืมคณะรัฐมนตรีจะ ฉีดวันที่สิบห้า
วันนี้เขาไปถามรองประวิทย์นะฮะบิ๊กป้อมเขาไปถามบิ๊กป้อมก็เลยท่านรองท่านรองเขาก็เรียกท่านรอง

เกี่ยวกับเดี๋ยวเขาจะมีการชุมนุมกันวันนั้นวันนี้วันนี้เตรียมความพร้อมหรือยัง
แล้วก็ถามว่าท่านรองท่านรองจะฉีดวัคซีนเมื่อไหร่ ท่านรองจะฉีดวัคซีนเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ไง ไม่ฉีดพร้อมนายกตู่เหรอคะ

วันนี้นะครับนายรัฐมนตรีเขาจะนำคณะรัฐมนตรี
รู้สึกจะเป็นวันที่สิบสองมีนาคม

แสดงว่าพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรี
ที่สถาบันบำราชนราดูนเนี่ยปรากฏเขาถามท่านลองไปกับเขาไหม
พลเอกประวิทย์บอกโอ้ไม่ไปอะ ไม่ร่วมฉีดด้วยหรอกเพราะติดงาน
ท่านตอบว่าไม่ไป ดีนะ ไม่ไป ตนคงไม่ได้ไปร่วมฉีดวัคซีนด้วยแหละเพราะติดงาน
แต่พร้อมฉีดถ้าหมอบอกว่าฉีดได้แล้วเมื่อถามนี่พลเอกประวิตรเอ่อท่านรอง
ก็เขาต้องเรียกว่าท่านรองนายกถูกต้องไหมท่านรองจะฉีดเมื่อไหร่
พลเอกประวิทย์ก็ย้อนถามมา ผมต้องบอกคุณด้วยเหรอ ผมต้องบอกคุณด้วยเหรอ
ถ้าผมช็อกตายไปจะไปทำยังไงล่ะ อ้าวหนุ่มอย่าหัวเราะสิ
นี่ผมจะต้องบอกคุณด้วยเหรอถ้าผมช็อกตายไปจะทำยังไงอะ
แต่ผมพร้อมตลอดถ้าหมอให้ฉีดเพราะผมแก่แล้วผมไม่ใช่เด็ก
อันนี้วันนี้รองนายกเขาพูดอย่างนี้คือพรุ่งนี้คอร
ผมขำท่าทางคุณเนี่ย ท่าทางคุณต้องไม่ต้องออก acting อะไรอย่างเงี้ย ทำไมอะ
คุณคุณแม่เหมาะกับเล่นละครอะ เออคุณออก acting แบบเออเออคุณ เป็นต้องเป็น
ไม่ใช่ละครทีวีนะเป็นละครเวทีเพราะคุณแม่เล่นใหญ่ ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่
เหมาะเหมาะกับเล่นโขน เนาะก็อย่างที่พูดกันวันนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็น
เกิดขึ้นมามากมายว่า ในโซเชียลว่าเห็นคุณแม่มดดำกับพี่หนุ่มแล้ว
นึกถึงคู่จิ้นนุ๊กปายว่ะ อุ้ย ไอ้เต้า ไอ้เต้ามด ไอ้เต้ามด บอกว่า
ผมนึกถึงคู่จิ้นนุ๊กปายจังเลยคุณหนูคุณมดดำ ไอ้เต้ามด
ไม่คิดว่าเธอจะพูดคำนี้ ให้ฉันประดิษฐ์คำคำถามใหญ่เลย
ทีมงานกลัวทัวร์ลงฉันบอกโอ้ ฉันเหนื่อยเหนื่อย
ที่หลังถ้าสมมุติมันดังมากแล้วทัวร์จะ ไม่ต้องมาสัมภาษณ์
ต้าปิดเบรกไปไอ้ต้าปิดเบรกไป ปิดเบรกก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วง

หัวม้ามดดำเป็นไงเมื่อกี้

ไอ้หนุ่มอยากจะอ่านข่าวลุงพลป้าแตนเว้ย
นี่ หลังจาก นี่มันเกะกะนี่เกะกะมากเลย

เออ เดี๋ยวมึงแกจริตจะกลัวก็กลัวเอามาปิด

ปล่อยครึ่งเดียวพอครึ่งเดียวพอ เหรอ

ลุงพลป้าแตนไปเดินแบบจบแล้วอะ

ก็หนุ่มผีบ้าปิดดีดีอืมนะ
กลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึงเป็นอย่างมากฮะ
นะครับบนโลกออนไลน์หลังจากเพจเฟซบุ๊กเนี่ย
ไอแอมมุกดาหารเนี่ย เขาโพสต์รูปนี้คุณดูสิรูปถ่าย ค่ะ
หนุ่มทำไมไม่เห็นจะมีอะไรคืบหน้า
เลยข่าวลุงพลหายไป ไหนอะ ไหนบอกจะรู้ตั้งแต่วาเลนไทน์สิ้น วาเลนไทน์ จน มีนาคมไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย นี่ ลุงพลป้าแตนยังไปเดินแบบเนี่ยรับดอกไม้สู้ตายนี่ นี่ ก็คือเขาระบุข้อความว่ามาแจ้งข่าวเด้อ เออทำไมแบบทำไมอะหนุ่ม ไม่ไม่รู้ ไม่รู้อันนั้นคือต้องไปถาม อัจฉริยะเขาเออทำไม เหมือน นี่ อ้าวยังไงต่ออ่านสิ
แล้วนะรอเดินแบบช่วงประมาณสักสามทุ่มนะมาเด้อพี่น้องนี่ แอดมาแจ้งข่าว แต่สวยหล่อขึ้นนะ เอาลุงพลหน้าตาดูดีขึ้น เอ๊ะหรือว่า
ไปฉีดโบท็อกเก็บ ไม่ไม่ไม่ไม่ผมว่าแกเหมือนกับ เออแต่ผมกำลัง สบายใจขึ้น
มองแค่ตรงนั้นน่ะแค่ตรงข้อมือแก เลข ทำไม หนึ่งแปดหกนะ
หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็มีชาวเน็ตมาแสดงความเอ่อ
คิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสมนะ
ที่เอาชื่อเสียงจากการข่าวเสียชีวิตของเด็ก ช้าช้าไปแล้วชาวเน็ต
ที่เอาชื่อเสียงจากการเสียชีวิตของเด็กเนี่ยรวมถึงตอนเนี้ยเขาก็เป็น
ผู้ต้องหาบุกลุกป่าแล้วก็ทำร้ายร่างกายนักข่าวมาร่วมงาน
เขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับขณะเดียวกันก็มีบางส่วนทั้งคู่
ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อันนี้ก็จริงเพราะสารยังไม่ได้ตัดสินคดี
ขอให้มองเป็นเรื่องราวดีจะดีกว่าเพราะการเดินแบบครั้งนี้เป็นงานการกุศลนี่
เป็นงานการกุศลลุงพลป้าแต่นเขาก็ไปเดินด้วย เนาะ
เป็นเน็ตไอดอลเนอะ อืม หนึ่งแปดหกเหรอคะ หนึ่งแปดหก
นี่ไงเห็นไหมล่ะ เลขที่ป้ายนั่นไง คืออะไรอะเธอ ที่มือไง
เป็นคือเลขอะไรก็ไม่รู้อะ เหมือนผู้เข้าประกวดอย่างเงี้ยคุณ
เป็นคู่เป็นอะไรนะเป็นหรือเป็นเลขประมูลป่ะคะ
ไม่รู้เหมือนกันเลขเขาเรียกเลขอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่สิ่งที่ดีก็คือเป็นการ ประกวดเหรอเธอ ไม่รู้อะ เออ
ไปดูเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องนี้เป็นดราม่ามากเลยอันเนี้ย ประกวดอะ
คือคือเขากำลังพูดถึงกันอยู่นะฮะเป็นกรณีที่นักแสดงเอ็กซ์ตร้า
หรือถ้าเกิดว่าเขาเรียกกันก็คือเป็นนักแสดงตัวประกอบนะฮะได้ไปดื่มน้ำเปล่า ประกอบ อ่า
แล้วก็บอกว่ามีการแบ่งชนชั้นกันในกองถ่าย เนี่ยนะครับ อืม
คือก็เป็นเรื่องราวนะครับได้รับการแชร์ในโลกโซเชียลมาอย่างมากนะฮะ
หลังจากที่ที พิบูลชนนะฮะอายุยี่สิบห้าปีเนี่ย
เป็นนักแสดงเอ็กซ์ตร้าครับได้โพสต์รูปภาพตีแผ่ชีวิตจริงของวงการละคร
พร้อมกับระบุนะฮะบอกว่าพันหมื่นแสนคำในใจ
นี่คือสาเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากรับงานละครแต่หันไปรับโฆษณาส่วนใหญ่
ต่อให้วันนี้จะได้ค่าตัวเยอะหรือไม่เขาก็ตอกสลักหัวกระบานเอาไว้แล้วว่า
คุณเป็นได้แค่นี้คุณไม่มีสังกัดคุณไม่มีช่องป้ายนี้แสดงชนชั้นวรรณะ
เห็นไหมนะนั่นน่ะเอ็กซ์ต้าก็คือกินน้ำเปล่าเห็นไหม ไม่เกี่ยวไหมวะ
เนี่ยนักแสดงและทีมงานก็จะเป็นข้างซ้ายมือ เนี่ยเขาเขียนไว้แบบนี้
เขาถ่ายรูปมาลงโดยรูปภาพดังกล่าวนะฮะ
เป็นรูปของการแบ่งชนชั้นวรรณะเครื่องดื่มของแสดงอย่างชัดเจน
ซึ่งหากเป็นนักแสดงและทีมงานจะมีเครื่องดื่มให้เลือกทานหลากหลาย
ไม่ว่าจะเป็นแบบชงเองหรือว่าน้ำสีต่างๆในขณะที่อีกฝั่งจะเป็นเครื่องดื่มของนักแสดงตัวประกอบ
ที่มีเพียงน้ำเปล่าเท่านั้นหลังเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไป
มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมาก การกระทำดังกล่าวเป็นการแบ่งชนชั้นวรรณะอย่างชัดเจน
และประโยคที่นักแสดงประกอบดื่มแต่น้ำเปล่าเท่านั้น เนี่ยนะครับ
เป็นประโยคที่น่าเกลียดมากทำงานเหมือนกัน
กองละครควรให้เกียรติทุกคนแบบเท่าเทียมนะครับนี่เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ส่วนทางฝั่งของคุณทีพิบูลชนเนี่ย
เขาก็บอกไว้แบบนี้บอกว่าฉันเนี่ยโคตรเจ็บอะ
ผมจะเป็นกระบอกเสียงให้หลายๆคนเองแล้วก็มีแฮชแท็กเฉพาะบางกองเท่านั้น
บางกองเราไม่เคยเห็น จริงฉันไม่เคยเห็น
ฉันไปเล่นกับน้องเมย์ที่น้องเมย์จัดฉันก็ไม่เคยเห็น
ผมผมก็ผมก็เอาจริงแล้วผมก็ไม่เคยผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เคย อันนี้ผมก็ไม่รู้กองไหนแต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีแบบ
ไม่มีทุกวันนี้ไม่มีอย่างนี้ด้วยทุกวันที่ซื้อน้ำเป็นขวดด้วยมีไหม
มียังมีอยู่ใช่ไหมมีอืมก็เป็นบางกองแล้ว
ที่หนูเป็นนักข่าวเข้ากองหนูก็จะเจอไง
บ้าแต่พวกพวกฉันทำไม่มีกันแล้วนะ เพราะมีคุณแม่
ของพวกเอาจะฝั่งพวกฉันไม่มีกันแล้วอะ ก็ใช่
แต่ว่าบางกอกเขายังมีอยู่เพราะว่าก่อนไปทำข่าวก็ไม่ไม่ไม่นานอะ
ก็คือเมื่อภายในปีสองปีที่ผ่านมานี่แหละเขาก็มีเพราะว่า
แต่คือบางทีเขาอาจจะไม่ได้แบ่งเขียนชัดเจนขนาดนี้เขาอาจจะบอกว่า
อันนี้เป็นส่วนของทีมงานนักแสดงเช่นสมมุติเป็นพระเอกนางเอก
เอาจริงนะตอนที่ผมตอนสมัยที่ผมเล่นละครอะ
ก็เป็นอย่างนี้หมดอะ ผมนั่งกินข้าวกับเอ็กซ์ต้าเลยนะ บางคนก็นั่งกิน

บางคนเขามีเขาเคยท่านตะโกน

แล้วดังมากบอกว่าบอกให้อีพวกตัวประกอบ

ตกใจเลยพี่ ดูได้ยินเหรอ คุณได้ยินกับ คุณได้ยินกับหูเลยเหรอ ได้ยินกับหูเลย จริงเหรอเขาจะกล้าพูดงั้นเหรอเขาต้องแอบใส่

บางคนบางคนเคยได้เห็นอยู่เหมือนกัน

เขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร

คือเราไปสัมภาษณ์ดาราเพื่อโปรโมทละครเขาใช่ไหม

ก็จะเป็นอาหารโอ้โหกับคงกับข้าวอะไรอย่างนี้
แต่พอเราเห็นน้องเอ็กซ่าที่นั่งรอเป็นกลุ่ม
เขาก็จะพูดอะไรอย่างนี้เราได้ยิน
เราก็เคยได้ยินแต่ว่าไม่เยอะ
คือผมเคยมากสุดที่เคยเห็นนะ
ก็คืออาหารเนี่ยสมมุติว่าก็ทำแบบเอ่อเป็น เป็นพ่อหม้อใหญ่
เป็นหม้อใหญ่อะ นักแสดงพระเอกนางเอกพระรองอะไรเงี้ย
ตัวลงตัวร้ายกับเอ็กซ่าก็จะกินเหมือนกันหมด แต่แค่
แต่เขาจะมีอาจจะมีอาหารเสริมขึ้นมาให้ต่างหาก special special ขึ้นมา
อย่างเช่นอาจจะมีไข่พะโล้มาให้หนึ่งจาน
ให้กับกลุ่มพระเอกนางเอกเขาอะไรอย่างนี้

เป็นเมนูพิเศษเออสักหนึ่งหรือสองอะไรอย่างนี้

กลุ่มบางคนที่แบบอาจจะแบบเหนียวมากที่แบบว่าข้าวบูดแล้วก็มีอย่างนี้
บ้านคุณไอ้จ๋าอีกชอบป้าทำกับข้าว
บ้านคุณไอ้จ๋ายศินีทั้งบ้าน
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมเจอแต่แต่ผู้จัดที่ที่เขาแบบ

บางคนก็แบบคุณแม่จริงดาราบางคนกินไม่ได้
คือต้องเห็นที่ไม่ใช่ว่าไฮโซหรูหลานะ

เพราะกองบางกองเนี่ยเขาทำหลายกองเขาก็ส่งจัดไปใช่ไหม

อาหารหลักเลยคือผัดถั่วงอก

เด็กกล้องเด็กไฟเด็กยกนั่นก็เหนื่อย

แม่นิดเรานี่แหละซื้อมาแจกทั้งหมด

ถ้าเกิดทีพี่บูลชนรู้บอกมาหน่อยนะอยาก

รับงานเดี๋ยวขอไปถ่ายหน่อย

น้ำแก้วละบาทแล้วนะเราไม่เคยทำแบบนี้

คุณแม่ก็อยู่อันตรงอย่างระดับพี่หนุ่ม
คุณแม่พี่ผัดไทยคือเป็นดาราใหญ่แล้วอะ

แต่พอถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งที่แบบเป็นมุมแบบลึกลับ

นางไลน์มาถาม เออนางไลน์มาถาม กองคุณหนิงอะงบกับข้าวมาเท่าไหร่
งบเสื้อผ้าเกิน ดูแลไอ้เข้มทั้งวันวันหนึ่งไม่เห็นจะทำอะไร
ดูแลไอ้เข้มทั้งวันนะ มามาข่าวเฮงบ้างดีกว่านะ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมเป็นสายเบเกอรี่นะเค้กอะไรอย่างเงี้ย
จะพบเจ้าเนี่ยคุณผู้ชมจะอึ้งมากเลยเพราะว่าเวลาเขียนสมัยก่อน
เค้กปีใหม่ก็สวัสดีปีใหม่เนาะวันเกิดก็ Happy Birthday
แต่เจ้านี้นะทั้งลงยัน ทั้งให้คำอวยพรนี่จะอ่านให้ฟังเลยนะคะ
เพราะบอกว่าเป็นที่แบบแบบฮือฮามากในขณะนี้นะคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วใช่ไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมคะ
ถือว่าเป็นไอเดียที่ถูกคิดขึ้นมานะคะเอาใจคนที่มีความเชื่อ
และมีความชื่นชอบด้านนี้โดยเฉพาะเลยคุณผู้ชมนะคะโดยเฉพาะนะคะ
เขาบอกว่าสำหรับร้านเบเกอรี่เจ้าดัง ชื่อว่าเบเกอรี่มายบายอิ๋วนะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะเข้าไปเยี่ยมชมเพจทางร้านพบว่า
กำลังเป็นที่ฮือฮามากคุณผู้ชมนะคะอืมไอ้พวกนี้มันก็
มันมันกำลังนินทาอยู่เราก็ไม่มีสมาธิเราก็อยากรู้อะ
เนาะ เอามาอะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจริงๆเนื่องจากทางร้านเนี่ยมีความคิดไอเดียสร้างสรรค์อย่าง อะไรคะ
ที่บอกไปแล้วนะคะเขาแต่งหน้าเค้กเนี่ยนะคะ
เป็นความคิดสร้างสรรค์ยังไงรู้ไหมเขาบอกว่าตัวเค้กเนี่ยทางร้านก็ทำเป็นทั่วไป
แต่ออกแบบลายไว้มีคำว่านะ ขอให้รวยขอให้มีผัว
หรือไม่ก็เขียนว่าผัวรักผัวหลงนะหรือไม่ก็เขียนว่าคงกระพัน
หรือไม่ก็เขียนว่าอำนาจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าได้ใจสายมูไปเต็มเต็มเลย
คุณผู้ชมดูเค้กแล้วกันเนี่ยผัวรักผัวหลงรวยเป็นแนวออกลงยันนะมดดำเนาะ
ฉันเคยทำเค้กอะไรแปลกกว่านี้เอง ทำอะไรอะ เค้กอะไร นี่เห็นไหมล่ะ
มีไข่เห็นไหม อุ้ย อุ้ย โอ้ยตาย มีคุณแม่ ปีนี้ขอให้ปังปุริเย่เนี่ย นี่เห็นไหมคะ
ปังปุริเย่ไหมล่ะ น้องเอ๋ยปีนี้ขอให้ปังปุริเย่ก็ถือว่าเป็นคำอวยพรเนาะ อืม
มนะคะคุณผู้ชมถ้าสนใจก็ไปเลยค่ะร้านนี้เลยนะคะเบเกอรี่มายบายอิ๋วค่ะ
อืมไปปิดเบรก อ่าเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดโลกสองใบ
วันนี้ทุกคนพูดถึงหมดแต่ฉันฟังจากกัญชัย
เพราะฉันต้องฟังแล้วจดจำแล้วจะไปเล่าคืนนี้ด้วย

ก็เดี๋ยวฉันต้องฟังจากชาชัยแล้วฉันก็ต้องแบบไปพูด

อะกลับมากันฮะวันนี้คุณหนุ่มกัญชัย
เปิดภาพอ้างว่าเป็นตานโลกใบที่หนึ่งโลกใบที่สอง

ต้องอ่านสคริปต์อันนี้ไม่รู้จริงนะครับ

ของจักรจันทร์อคัมซิริเนี่ยเขาอ้างว่า
มีข้อมูลหญิงสาวโลกใบที่หนึ่ง
ของเควัฒนาว่าที่เจ้าเบ่าเนี่ย
ที่จะวิวากันยี่สิบแปดพฤษภาคมนี้นะฮะ
แต่จนแล้วจนรอดก็ยังหาตัวสาวชื่อตานไม่เจอ
ต่อมาหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอย
ได้เปิดภาพหญิงสาวที่อ้างว่าเป็นตานเนี่ย
ว่าเป็นอดีตแอร์สายการบินชื่อดังในรายการพร้อมทั้งประกาศ
หาตัวด้วยว่าผู้หญิงรูปใช่ตานหรือเปล่า

จักรจันทร์จะได้ถอยจะได้ถอยออกนะครับ
ถ้าไม่ใช่เขาก็จะได้เดินหน้าแต่งงานต่อนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวถึงกับยกมือไหว้กลางรายการพร้อมกราบ
คารวะนักถือนับสืบโซเชียลนะครับหลัง
หาเบาะแสจนเจอผู้หญิงดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ตานฮะ
เธอคือนักร้องลูกทุ่งสาวอ้ำนันทิยา
ซึ่งรู้สึกเขาไปสัมภาษณ์กับคุยแซ่บแล้ววันนี้นะครับ

คนที่ชื่ออ้ำเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์คุยแซ่บแล้วหรือ
ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างค่อนข้างจะชี้ชัดแล้วว่าตานไม่มีตัวตน
ทั้งนี้อ้ำนันทิยาเนี่ยเขาเปิดเผยว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพของตน
ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ตานฮะ
ไม่ใช่ตานแล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใด
ที่สำคัญไม่รู้จักกับเคด้วยที่ผ่านมาเนี่ยได้แต่ตามข่าวเนี้ย
พอรู้ว่ามีรูปตัวเองออกไปตกใจว่าไปเป็นมือที่สองที่สามอะไรกับโลกใบที่สองที่สามที่หนึ่ง
กับเขาเมื่อไหร่ นางตกใจ เนาะ อืม อืม อะ
ที่มาที่ไปก็คืออย่างนี้อย่างที่ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหม
ว่าตอนนี้เรากำลังหาผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นโรคใบที่หนึ่งของทางคุณเคอยู่
เพราะว่าทางฝั่งของ คนอดีตคนสนิทของจักรจันทร์

ผู้จัดการนะก็บอกว่ามีตัวตนนะครับหลายหลายฝ่ายก็บอกมีตัวตน
ตนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยในผมผมเองเนี่ยข้อมูลผมเองเนี่ยมันผมก็พยายามสืบทุกทางนะ ทุกทางทุกที่มาที่ไปทุกอย่างอะไรเงี้ยมันมันไม่มี มันไม่เจอมันไม่มี
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ทางฝั่งของผู้อดีตผู้จัดการเนี่ยแกก็เคยส่งภาพนี้มาให้ผมนานแล้วนะ ส่งมาให้ประมาณสัก สี่ห้าวันก่อน นะครับ ค่ะ
แล้วก็ผมก็รู้ว่ามีคนที่ได้รับภาพนี้เหมือนกัน

ก็บอกว่าภาพนี้คือตานตอนแรกผมดูผมก็ว่ามันใช่หรือเปล่า

คือถามว่าใกล้เคียงไหมผมว่าเข้าเขาไหม
ถ้าเกิดว่าเรื่องของรูปร่างหน้าตาเรื่องของ
ดูแล้วจะเป็นต่างนานาอย่างเงี้ผมก็ดูแล้ว
ผมก็เอารูปนี้ออกมาประกาศก่อนรูปแรก
ว่าคนนี้ คือคุณตาหรือเปล่า
ใช่ไหม เพราะผมได้รับมาเนี่ยว่าคือคุณตานไหม
ถ้าเกิดใช่คุณตานเนี่ยก็อยากจะให้ออกมา
ยืนยันข้อเท็จจริงว่าเป็นตัวคุณจักรจันทร์เขาจะได้ถอย

ผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะฮะถ้าไม่ใช่เนี่ยช่วยออกมาชี้แจงด้วย
เพราะอย่างน้อยน้อยเนี่ยตัวคุณเองเนี่ย
กำลังถูกพาดพิงแล้ว มีการนำรูปของคุณเนี่ย
ส่งไปให้คนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเสียหาย เสียหายนะ
ก็คือให้ออกมายืนยันข้อเท็จจริง
เชื่อไหมผมผมพูดไปในข่าวเที่ยงที่ผมอ่านเนี่ย
ไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ย
ทางเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยเขาเอาไปลง
คนก็เข้ามาบอกเลยทันทีคือขุดทันทีเลยว่าไม่ใช่
คนนี้คือคุณอ้ำนนทิยา เป็นนักร้อง
เนี่ยคือคนเดียวกันเห็นไหม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แบบโอ้โหสุดยอดจริงคือเขาเก่งมาก
สุดท้ายยังไงอะในเมื่อมันมีการพูดถึงว่ามีคุณตานไง
คนก็ต้องไปตามหาดีเพราะถึงจุดสิ้นสุดว่าคุณตานคือใคร
มีจริงหรือไม่มีจริงหรือเปล่าถูกไหมคะ
คืออย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าตานเป็นใคร

แต่ในมุมของคุณบุ๋มปนัดดาแกก็บอกว่าแกบอกว่ามีตัวตน ใช่ไหมฮะตัว อ่า

แต่ถามว่าผมมีข้อมูลอื่นอีกไหมผมมีอีกเยอะมาก

เพียงแต่ว่าข้อมูลบางอย่างของผมอะในเชิงลึกผมก็จะให้

เช็คทุกที่ทุกเรื่องราว

ทุกรายละเอียด ที่ผมจะเช็คได้เอางี้ดีกว่า อืม อ่า
คือผมเสียผมผมต้องเสียบุคลากรทรัพยากร

หมายความว่าเคสที่พี่หนุ่มให้ลูกน้องไปตามเนี่ย

มีซอสมาว่ามีภาพคนนี้

เพราะว่ามันมีมันมีแบบไปพาดพิงถึง
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างคนอื่นหลายๆอย่างอะไรเงี้ย

แล้วถ้าพี่พูดออกไปมันอาจจะเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องด้วย

มันอาจจะเป็นการสืบแบบเชิงลึก
สืบแบบ หลัง บ้านวิธีการมันพูดออกไป ไม่ได้ วิธีการ นะเออพูดไม่ได้ ค่ะ

เป็นคนนี้ทำอย่างนี้อยู่ที่นี่อะไรอย่างงี้

ทำงานที่นี่พี่เช็คทุกอย่างเช็คทั้งหมด

สมมุติว่าพี่เนี่ยนะมีผัวตอนนี้นะ
แล้วผัวพี่กำลังจะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น

พี่จะออกมาบอกว่าเฮ้ยกูคือเมียเขา
หรือพี่จะไปจ้างคนสาดน้ำกดผู้หญิงคนนั้นทันทีเลย

ถูกป่ะมันต้องประกาศตัวแต่ณวันนี้ยังไม่มี
แต่คำอ้างที่มันกลับมาอีกอันหนึ่งมันคือ
เพราะผัวพี่เอาเงินให้พี่ยี่สิบกว่าล้าน

เออเนี่ยคือพี่เลยไม่ออกมา

มันไม่ได้มีการไปสมเหตุสมผล

ผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าผู้หญิงเนี่ย

ถ้าเกิดความรู้สึกเรื่องของผัวกูจะไปแต่งงานกับคนอื่นอะ
กล้องแป๊บเดียวไลฟ์แป๊บเดียวก็เป็นเรื่องแล้ว
ก็ขนาดที่ข่าวที่ดังที่แค่รู้จากคนข้างบ้าน

เขาแค่กดเฟซบุ๊คทุกวันนี้ทุกคนมีโทรศัพท์
แค่กดไลค์มันก็ติดกันหมดแล้ว
ระคายเข้าหูมานิดนึงก็สืบแล้ว

แต่แม่แต่มันมีอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกมันมีแชทลงแชทหลุดออกมา
มันใครมานั่งทำล่ะแม่ บ้าแชทมันก็ทำได้ แชททำได้ แชทยังไงก็ทำได้ แชททำได้ แชทปลอมทำได้ แต่เอาว่า สรุปอาบีทำเหรอเธอ คือไม่รู้ไม่รู้คือตอบไม่ได้คือ
มันมีสอง มันมันมันมีสองเหตุผลคือเรื่องเรื่องอาบีผมก็ขออนุญาตไม่เอ่ยอะไรอย่างนั้นละกัน ไม่ถามเอาเนี่ยเนี่ย
ไม่คือคือเอาเป็นว่าตอนนี้มันมีสองเหตุผล

บีอาจจะไปโดนใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย

อันนี้คือเราเราตอบไม่ได้มันเป็นเรื่องของ
แล้วในอาบีวันนี้จะออกมาไม่เห็นจะออกสักที
เขาไม่ออกหรอกอาบีก็คงไม่ออกมาพูดหรอก

โอ้หนักแล้วอะผมว่าแกไม่คงคงไม่ออกมาพูดหรอก

เป็นคนที่แบบเหมือนหวงก็คือรักอะรักเอยอะ
แล้วข้อมูลข้อมูลแต่ละคนเนี่ย

บอกทางนี้อย่างทางนี้อย่างทางนี้เป็นอีกอย่างทางนี้เป็นอีกอย่าง
คือทุกอย่าง ข้อมูลมันออกมามัน สับสนเหมือนละครเลย

แล้วนั่นน่ะแม่อะไรนะดาราอะไรนะที่เปิดร้านอาหาร
ออกมาโพสต์ชื่ออะไรนะดารานั่นน่ะ
ดาราที่มาโพสต์โพสต์ที่วันนี้ทัวร์ลงนางชื่ออะไรเนอะ

นกอุศนีที่มีผัวฝรั่งอะเธอ

ไม่ก็คือเรื่องนี้ก็คือเรื่องของเมื่อวาน
ก็คือคนคือหลังจากที่มีการออกรายการของพี่หนุ่มไปแล้ว
เนี่ยตัวจริงไม่ใช่กำลังใจ
มีการยกตัวอย่างมีการส่งภาพที่เป็นแชทไลน์

คุณตั้งใจไปเพราะสมองคุณมันแบ่งแยกอะไรไม่ค่อยได้
เอานุ่มอย่าแว้งเล่าไป
เนี่ยเขาไม่ได้มีการพูดพาดพิงถึงใครเลย
ถูกไหมครับแม้กระทั่งชื่อของผู้จัดการส่วนตัวเขาก็ไม่ได้เอ่ย
เขาบอกแค่ว่าเป็นคนใกล้ตัวของเขาแต่คนตีประเด็นได้ว่าเป็นใคร
ผมก็บอกเอาเป็นผู้จัดการคุณนั่นแหละผมก็เปิดให้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเด็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เอ่ยถึงเลยก็คือคุณนกอุศนีเขาไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยแต่ปรากฏว่าพอหลังจากคุณจักรจันทร์ออกรายการปุ๊บเนี่ยคุณนกแกก็มาลงข้อความเป็นแชทเป็นแชทที่แบบมีการพูดคุยระหว่างบุคคลคนหนึ่งกับทางตาลมีการพูดถึงเรื่องเคนมีการด่าเคนนู่นนี่นั่นต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณนกก็บอกว่าฉันน่ะเอ่อเนี่ยอะในเมื่อตาลไม่มีตัวตนงั้นกูลงแชทนี้ก็ได้สินะ
มันก็ลายปลอมไม่มีผู้เสียหายหรอกเห็นไหม
ในเมื่อตานนี่มีตัวตนงั้นกูลงแชทนี้ได้สินะ
อะไรอย่างเงี้ยคือก็แบบแล้วก็ลงอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งลงมาแบบนี้มันยิ่งทำให้จักรจันทร์ เสียมันดูไม่ดี เสีย
เออเมื่อวานเนี่ยเราถึงได้คุยกันในรายการนะที่ผมพูดไปไงว่าจริงแล้วมันมันไม่ควรเอามาลงแบบนี้
แล้วพออย่างนั้นกระแสก็ตีกลับไปที่เขาว่าถ้าเกิดรักเพื่อนทำไมทำแบบนี้อะไรอย่างนี้
กระแสโจมตีเขาวันนี้ก็กลายเป็นว่าทำไมคุณนกอุศนีเอาเอาแชทมาพูดอะไรอย่างนี้ไง
มันก็เป็นกระแสกลับไปที่เขาตอนนี้จนคนก็เลยอยากจะรู้ว่าคนที่ตามมีตัวจริงอยู่จริงไหม

เหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นกับดาราคนหนึ่งอยู่แล้ว
แล้วคุณเขาแก้ปัญหาไงคุณแม่เขาก็แต่งงานต่อ ก็เคยเกิ
ดาราคนไหนไม่หมายถึงว่าหมายถึงดารา ไม่ใช่ตอนนั้นน่ะมันเคยแบบว่าเนี่ย
แต่ไม่ใช่เกี่ยวกับแต่งงานจะเป็นอีกแบบนึงมันนี่เลยไหนมันนี่เลย
หนึ่ง นี่ขอเปลี่ยนเป็นคาแรคเตอร์ขอยืนนะคะ แองจี้ไปไกลๆอย่ามายุ่ง ใช่มันก็ไม่ใช่ นี่สองนะ คนที่สามนี่คือคนใกล้ตัวคุณเลย
ใช่ก็ฉันบอกแล้วไงฉันอยู่ในเหตุการณ์คนคนนี้
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่ใน เหตุการณ์คน คน นี้ตกใจอุ้ย ลืมตัวค่ะที่ต้องนั่ง คุณผู้ชมคะ

หนุ่มฉีกไป อันตราย โอ้โหฉัน มัน ก็แค่แบบว่าหนังเรื่องเดิมแล้วก็เปลี่ยนดาราหรือเปล่าวะ เดี๋ยวความลับให้ตายพร้อมกับ ตัวเอง

แค่เปลี่ยนสตอรี่อาจพูดจริงอุ้ย

ตอนแรกมีอีกคนนึงด้วยรู้ไหมใครเธอ

ไม่วันนี้เขามีการไปขุดสัมภาษณ์กับ

คุณแม่เขาไปขุดสภาพกันแล้วเขาเจอนะ

ทีนี้ประเด็นมันก็คือมีการพาดพิงไปถึงหลายบุคคล
ไปถึงเรื่องราวที่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณเต๋าทีวีภูเนี่ยรู้เรื่องแล้วก็มีการนำเสนอข่าวนี้ไป
ปรากฏคุณเต๋าก็ออกมายืนยันชัดเจนบอกว่าฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้แล้วก็ไม่เคยรู้จักกับทางคนชื่อตานเลย
หลังจากนั้นมีการพาดพิงไปอีกบอกว่าตานเนี่ยไปร้องกับทนายนิด้าเรื่องของจักรจันทร์ต่าง
นาปรากฏทนายนิด้าเขาก็ผมก็คุยกับทนายนิด้าเหมือนกันนะผมก็โทรคุยกันเออทนายนิด้าบอกว่าไม่มี
คือไม่มีคนชื่อไม่เคยมีคนชื่อตานติดต่ออะไรเข้ามาถึงเขาเลย
เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยนี่ไงทนายนิด้าเขาออกมาพูดแล้วว่าลั่นไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้จัดการดาราเนี่ยแอบอ้างชื่อ
เผยย้อนไทม์ไลน์ถึงบางอ้อจักรจันทร์ประจวบเหมาะช่วงเวลาดาราถูกขอแต่งงาน
แถมเคยโทรมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยนางว่าอย่างนั้นแต่ต้องเบรกโฆษณาแล้ว
เพราะถ้ามุติสปอร์ตโฆษณาปุ๊บเวลาเบรกสุดท้ายมันจะไม่เหลือแล้ว

โอ้โหคนยอดกำลังคนคนกำลังขึ้นดูเลยคุณแม่

ไปดูเรื่องนี้หน่อยมดดำตื่นเต้นมากอยู่มายี่สิบปีเพิ่งเคยได้สิ่งนี้อะไรวะ

แม่ตื่นเต้นถูกจับในสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด

คุณแม่คุณแม่ไม่เคยเซ็นสัญญานักแสดงจริงเหรอ เออไม่เคย

ราเรียกว่าดารามดดำ
คุณนี่เองที่แยกระหว่างเอ็กซ์ต้ากับคุณเนี่ย

อ้าวเดี๋ยวคืนนี้ ห้องต่อมเอ๊ะนะขับเฮาส์

ตีหนึ่งฉันกลับมาถึงบ้านฉันก็ต้องอาบน้ำตอนตีหนึ่งกว่า
เอานี่คุณอุ๋ยภาคภูมิเขารออยู่นะ ไปแล้วนะสวัสดีฮะ ค่ะมีตาเก้นนะคะค่ะ